ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มันมีอยู่จุดหนึ่ง
ก่อนที่เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้จะถูกคุมตัวได้

อย่างที่บอกเขาเป็นคนโทรไป๑๙๑

โทรเองเลยตอนที่เดินเดินเดินเดินไล่อยู่แล้วก็มาอยู่ที่จุดตรงเนี้ย
ชั้นสามที่เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ
เราได้คุยกับภูมิครับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ

พลโนตรีพานพวรธนัชชากุลนะฮะ
เปิดเผยว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าสิบสี่ปี

นะเริ่มจาก เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที
คนก่อเหตุเนี่ยโทรมาที่หนึ่งเก้า

ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงที่รับสายพอดี
เพราะก็จะมีเจ้าหน้าที่หลายนายใช่ไหม อ่า
จากนั้น คนก่อเหตุก็ถามกับเจ้าหน้าที่ที่รับสาย ว่าทราบหรือยังว่ามีเหตุยิงกันที่พารากร
เจ้าหน้าที่บอกว่าทราบแล้วมีประชาชนแจ้งเหตุมาแล้ว
แล้วเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าผมเป็นคนยิงเอง
ทีนี้พอทราบว่าเป็นโอ้คนยิงแบบนี้นะฮะ
ทางปลายสายเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่หญิงเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาอะไรกัน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายที่มีประสบการณ์ในการเจรจาพูดคุย
แล้วก็ประเมินสถานการณ์เนี่ยมาคุยต่อแทน
เพราะว่ามันต้องให้ความสำคัญหลายอย่าง

ทั้งเรื่องน้ำเสียงเรื่องสติ เรื่องการบังคับสั่งการจัดชุดต่าง
บทพูดด้วยนะพี่อุ๋ยบทพูดก็สำคัญนะ
นี่เห็นไหมโดยตอนนั้นก็มีภูมิครับการสายตรวจ
และปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมาควบคุมสถานการณ์ด้วย
แล้วก็สั่งจัดชุดเลยเจ็ดนาย
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนายมาระดมที่สายนี่เลย
สายที่บอกว่าผมเป็นคนยิงเอง
ขั้นตอนก่อนอื่นเลยก็คือประเมินก่อนว่า

เพราะบางทีเราก็ใช่หรือเปล่าหรือแกล้งหรือเปล่า
ปวดหรือเปล่าพอฟังไปฟังมาเจ้าหน้าที่บอก

เริ่มจากการสอบถามชื่อสอบถามอายุ
แต่งตัวยังไงอยู่พิกัดตรงไหน
คนที่โทรมาเนี่ยซึ่งคือเด็กชายวัยสิบสี่ปี
คนนี้เนี่ยตอบชัดเจนได้หมดว่าชื่ออะไร
อายุสิบสี่ปีแต่งตัวด้วยเสื้อสีดำกางเกงลายพรางทหาร
สีน้ำตาลสวมหมวกแจ้งพิกัดบอก
ผมอยู่ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านหนึ่งบนชั้นสาม

เจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งบอกจับอาการได้จากเสียงเนี่ยนะ

แล้วมีลักษณะเหมือนกับจะทำร้ายตัวเอง
ต้องพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ใจเย็นมีสติ
ให้ล้มเลิกความคิดในการทำร้ายตัวเอง
ระหว่างคุยกันเนี่ยทางเด็กสิบสี่ก็บอกตลอด
บอกผมยิงคนบาดเจ็บผมต้องถูก

เอ๊นี่เขาก็ดูรู้ตัวนี่ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยถามว่าเอ้าแล้วสาเหตุที่โทรมาเนี่ยโทรมาทำไม เออ
หรือว่ามีเสียงในหัวสั่งให้โทร
นี่คือทางผู้บังการหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าพอเขาเดินแล้วไล่ยิงคนไปแล้ว
เขาต้องรู้ว่ายิงไปกี่คนแบบไหนอะไรยังไง
แล้วพอมาถึงชั้นสามตรงนี้ เขาไม่รู้จะปรึกษาใคร
ปรึกษาเหรอคะ เขาคงเครียดจนไม่รู้ว่าจะหาทางออกทางไหน
เขาเลยโทรมาหนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งในสถานการณ์ผมว่ามันก็ดีแล้วนะ
ถือว่าเป็นโชคดีนะ ที่ ที่โทรหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ
ที่ที่มันไม่แบบบานปลายไปมากกว่านี้
แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็โอ้โหจัดการชุดปฏิบัติการแล้วก็ควบคุมเหตุได้ทันที
ระหว่างที่คุยเนี่ยทางหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า ประเมินได้ว่าเด็กสิบสี่คนนี้เนี่ยมีอาการป่วยนะ
เพราะบางช่วงเนี่ยบอกว่าผมไม่ได้กินยามานานแล้ว
แล้วถามถึงพ่ออยู่ตลอดเวลา
เริ่มคุยไปเรื่อยคือเขาคุยยี่สิบสามนาทีนะฮะ
อันนี้เราเป็นบางช่วงบางตอนที่ท่านผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งท่านบอกให้ฟังนะ
ช่วงระหว่างคุยเมื่อวานนี้ยี่สิบสามนาทีเนี่ย
ตอนที่คุยแล้วก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมไปเรื่อยเนี่ย
เขาก็เริ่มใจเย็นลงนะทีแรกบอกผมต้องถูกจับแน่
ผมยิงคนผมจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาเจรจาเกลี้ยกล่อมจนเขาเย็นลง
แล้วก็ฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่บอกให้มอบตัวนะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยพอบอกให้มอบตัว
ทีมเจรจาของหนึ่งเก้าหนึ่งว่ายังไงรู้ไหม บอกผมมอบตัวไม่ได้ มันมีเงาดำๆอยู่เต็มไปหมดเลยไม่ยอมให้ผมมอบตัวไม่ยอมให้ผมเดินออกไป ว่ายังไงคะ อ๋อ
เจรจาก็เลยบอกทางสายโทรศัพท์บอกเอาอย่างนี้
งั้นวางอาวุธก่อนนะ วางอาวุธ แล้วเอาอาวุธเนี่ย
ทิ้งห่างออกจากตัวไป ยกมือขึ้นสูงเอาไว้ที่ไทยทอยแล้วนั่งลงดีกว่า
ตอนแรกเจ้าหน้าที่ชุดเจรจาเนี่ยบอกให้เดินเข้าไปหาตำรวจที่อยู่นู่นเห็นไหมฮะ
ที่อยู่นอกประตูด้านนอกใช่ไหม
แต่เขาบอกเขาเดินไปไม่ได้มันมีเงาดำอยู่เขาเดินไปไม่ได้

แล้วบอกว่าให้บอกตำรวจให้เข้ามาหาเขาได้ไหม
ทางหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยบอกเดี๋ยวแจ้งให้แต่ว่า น้องต้องนั่งลงกับพื้นแล้วก็ชูมือขึ้นแล้วก็เอามือไว้เหนือศีรษะ
หากตำรวจเข้ามาให้ตะโกนดังว่าผมไม่มีอาวุธครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้ามานะฮะแล้วก็สามารถชาร์จจับกลุ่มตัวไว้ได้
คือสรุปทั้งหมดเนี่ยคุยกันยาวนานถึงยี่สิบสามนาทีสี่สิบเอ็ดวินาทีนะ ระหว่างการพูดคุยเนี่ยทางหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า
เด็กชายวัยสิบสี่คนนี้เนี่ยบอกตลอด ว่าว่าเขากลัวเขาจะเป็นอะไรไหมผมเพิ่งอายุสิบสี่เองนะ
รู้ตัวด้วย ทางปลายสายทางหนึ่งเก้าหนึ่งก็เลยต้องบอกว่าไม่เป็นไรขอให้เชื่อมั่น
ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ขอให้ทำทำตามเจ้าหน้าที่บอกแล้วน้องจะปลอดภัย
เขาก็โทรมาแล้วเขาก็แจ้งว่าเขาเป็นคนก่อเหตุนะครับแล้วก็ ลักษณะเหมือนกับว่า
พยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้เขารู้ว่าเดี๋ยวพอเจ้าที่ตำรวจมานะ
อ่าเขาต้องอ่ายกมือขึ้นสูงๆเอามืออ่าอ่าชูขึ้นสองข้างหรือก็เอาไว้ที่ท้ายทอยนะฮะแล้วก็อ่
ให้เดินหาเจ้าที่นะถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย ก็ให้เขาคุกเข่าลงนะฮะ
แล้วก็ตะโกนออกไปว่าผมไม่มีอาวุธนะครับผมขอมอบตัวครับอะไรอย่างเงี้ย

น้ำเสียงของของเขานะตอนนั้นเนี่ยครับน้ำเสียงเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็มีความกังวลนะฮะแล้วก็ เชื่อว่ามีมีอาการทาง แว่วเสียง
แล้วก็เห็นภาพหลอนนะครับเป็นระยะระยะเนี่ยครับ
ทีนี้ถ้าเกิดไล่ไปตามไทม์ไลน์เนี่ยก็คือโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่ง
เจรจาอยู่มีชุดสายตรวจ
ชุดปฏิบัติการพิเศษที่เขาระดมมาเนี่ยขึ้นมาถึงชั้นสามพอดี

แล้วมันก็จะเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเข้ามาถึงตัวเด็กใช่ไหม